นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราว

ได้เวลาแล้วได้เวลาใกล้สิ้นเดือนแล้ว
ที่วัดแห่งนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษวัดสว่างอารมณ์
คุณผู้ชมที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะนอกจากจะคึกคักคึกคืน
ที่เขามาทำพิธีกันแล้วที่คึกคักคึกคืนมากในงวดนี้
เพราะว่าเจอคนที่ถูกรางวัลติดกันสามงวด
เจอตัวแล้วเขาบอกว่าตาทองงิ้วรายเนี่ย

ไปค่ะตามไปเสาะหาเลขเด็ดเลขดังพร้อม
กับประชาชนที่หลั่งไหลกันมาที่นี่เลย
สว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เรียกได้ว่างวดนี้คนหนาแน่นมากเป็นพิเศษนะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาทราบข่าวว่ามีคนมาขอโชคขอลาบจากที่นี่
แล้วได้โชคได้ลาบถูกรางวัลติดต่อกันไปสามงวดนะคะ
สอบถามไปสอบถามมาก็ทราบว่าผู้โชคดีท่านนี้คือคุณ
นภาวันธนรัฐเศษอายุหกสิบสี่ปี
และคุณบุญชัยนะคะอายุสี่สิบสามปีเป็นสองแม่ลูกนะ
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองมาไหว้พระขอพร
แล้วก็มาขอพรจากตาทองนิ้วรายด้วย
บอกว่าเวลาเขาอธิษฐานนะคุณตั้งใจฟังนะไงคะ
เขาบอกว่าขอให้กลับไปแล้วถูกเลขเด็ด
แล้วอยากได้อะไรให้มาเข้าฝันบอกจะได้เอามาถวาย
ขอกันแบบนี้เลย

ถูกต้องพอกลับไปบ้านปุ๊บซื้อลอตเตอรี่กลับไป
เฮ้ยถูกรางวัลจริง
เพราะเขาบอกว่าตาทองมาเข้าฝันจริงด้วย
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยว่าตาทองมาเข้าฝันยังไงบ้าง
ฝันเห็นอย่างเงี้ยท่านยกรูปให้แล้วก็กับพร้อมเสื้อ
เขาเสื้อสีนี้ ลายนี้ที่ในในกรอบในรูปอะก็เลยคิดว่าท่านคงชอบสีฟ้า ก็เลยเอามา
มากี่ครั้งแล้วคะ ผม ผมถูกมาสามงวดติดแล้วก็เว้นไป งวดหนึ่งแล้วส่วนผมก็นึกว่าอีกงวดที่ห้าเนี่ยงวดที่สี่ไม่ถูกงวดที่ห้าเนี่ยคุณแม่เขาถูก โอ้โห
คุณลูกชายถูกสามงวดติดแต่งวดที่สี่เนี่ยไม่ได้ถูกนะ

เป็นคนถูก นั่นไงเปลี่ยนกันบ้าง ถูกจริงๆไม่ได้โม้นะคะคราวนี้
แม่ลูกเขายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นำของมาถวายก็ไม่ลืมอธิษฐาน
ขอต่อกับตาทองนิ้วรายขอต่ออีกสักงวดก็แล้วกัน

อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรอคอยเมื่อมาถึงที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
เพราะว่าแต่ละคนจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้
ไม่ได้ขโมยโทรศัพท์มือถือใครกลับไป
แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยดูอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ตั้งอยู่ข้างตาทองงิ้วรายนี่แหละ
เดี๋ยวมีภาพให้ดูแบบชัดเลยนะคะว่า
อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขามารุมดูมามุงดูกันอยู่เนี่ย
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีค่ะ

โอ้โหน้ำตาเทียนอะไหลเลย ไหลเต็มอ่างเลยคุณ เราจะไม่พูดอะไรมาก เราอยากให้คุณผู้ชมดู ว่านี่คืออ่างน้ำมนต์ ใช่ เนืองแน่น อะ ครับ
ข้างตาทองนิ้วรายที่ทุกคนนั้นล้วนแต่หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพกลับบ้านทั้งนั้นเลย

ดูแล้วเนี่ยนะบอกเลยว่าเราควรจะต้องใช้เทคโนโลยีกราฟิก immersive สุดทันสมัยของเรา อีกแล้วเหรอ

อ๋อทีมงานบอกว่าตอนนี้กราฟิกเสียอยู่ตอนนี้เอาไปซ่อม

ไม่เห็นยากนี่ปากกามี

ขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูให้มันชัดไปเลยว่าเนี่ย

หน้าตาแบบนี้มันควรจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู

ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่นี่มามามา
มาเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูคุณผู้ชมครับมองให้ดีนะเห็นไหม
ว่ามันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูทีละทีละตัวทีละตัว

ไหนมันจะเป็นยังไงได้บ้างอะคะ

อันนี้เหมือนกลุ่มดาวเคราะห์น้อย
นี่เป็นกลุ่มดาวเคราะห์เป็นดาวจุดของเหล่าบรรดาน้ำตาเทียน
พอมันลากมาอย่างนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้
อันน่ะนึกแล้วใช่ไหมว่าเลขอะไร
ยังมีอีกยังมีอีกนี่ตรงกลางตรงกลาง
ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลงมาฟึบอย่างนี้
เขาอาจจะเป็นอัคระโบราณอะไรแบบนี้หรือเปล่า

เห็นฝุ่นติดนิ้วเนี่ยดำปึ๊ดปือเลย
ทำไมไม่ งั้นเดินกลับมาเดินกลับมาได้แล้ว

คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปเขาไม่อยากติดหน้าคุณ
เขาบอกว่าให้เราค้างไว้ที่วอนานหน่อย
ไม่ต้องเอาหน้าคุณชนะไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะตีเลขผิด

เทคโนโลยีใหม่ สี่มิติก็จะมีฝุ่นติดออกมาด้วย ไม่ต้องง้อกราฟิก immersive อะไรอีกต่อไป

ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็เล่าให้ฟังตามที่เห็น
เราเล่าสนุกขำ ก็เห็นอะไรมาก ขำ
อ่างน้ำมนต์ที่ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาจะต้อง
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายกันเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาดูกันแบบไหน
ถ้าคุณผู้ชมดูทันก็ทันดูไม่ทันก็ดูไม่ทัน

เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีอะไรมาฝาก